คุณผู้ชมต่อกันที่ข่าวนี้บ้างนะคะเกิดความข้องใจเหลือเกินนะคะ
กับชาวเน็ตค่ะว่าเมื่อมีจู่นะว่าคนเนี่ยเอาภาพมาเปรียบเทียบกันนะคะ
ระหว่างละครเรื่องพิษวาสนะคะกับละครเพื่อนบ้านนะคะ
เอามาเปรียบเทียบกันช็อตต่อช็อตแบบนี้เลยจ้ะ
ดูยังไงยังไงนะคะก็เหมือนกันเป๊ะจนหลายคนคล่องใจ
ล่าสุดค่ะคุณบอยค่ะมาร่วมงานบวงสวงละครสี่แผ่นดินที่เตรียมกลับมาแสดงอีกครั้งนะคะที่ลง
ก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้ว่าเพิ่งทราบเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ
พร้อมประกาศว่าไม่มีการขายลิขสิทธิ์ใด
ขอเวลาไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหากผิดจริงนะพร้อมดำเนินทางการกฎหมายค่ะ
แล้วเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของจัญญบันด้วยค่ะ
ผมก็เพิ่งเห็นเนาะ ก็ค่อนข้างจะตกใจแต่ยังไม่ได้ดูตัวตัวตัววิดีโอเต็มนะครับ
แต่ว่าในแต่ละช็อตที่เห็นที่ครอบกันมาก็ มันก็เป๊ะมากเลย
ไม่ได้ทำการขายไม่ได้มีการดีลอะไรกันเลย
เท่าที่เห็นคือทุกอย่างมันเป๊ะหมด ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง อันนี้มันเป็นการละเมิด
ผมไม่ได้เป็นผู้เสียหายฝ่ายเดียวนะครับ ป้าอีททมยันตีก็เป็นผู้เสียหายด้วย
โกรธครับ ใครไม่โกรธครับ
การทำตรงนี้มันมี มันมีลิขสิทธิ์มันมีค่าคิด ค่าหัวสมองของคนทำงานนะครับไม่ปล่อยครับ
ลองดูนะคะว่าพี่บอยจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรนะจ๊ะ